เกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการทำทีมนะครับ
รวมทั้งภารกิจสำคัญทั้งทีมชาติชุดใหญ่

เดินทางไปที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เพื่อเซ็นสัญญาคุมทีมชาติไทยไปอีก สอง ปี
ว่าจะยังใช้ผู้ช่วยโค้ชชาวไทยทำงานร่วมกันต่อไป
โดยยังไม่ตัดสินใจเรียกสตาร์ฟต่างชาติมาเพิ่ม
เพราะนอกจากที่นอกจากทีมงานคู่ใจของตนนะครับยังติดภารกิจทำให้มาร่วมงานด้วยไม่ได้แล้ว
ทีมงานชุดนี้ล้วนมีศักยภาพแล้วก็ทำงานร่วมกันได้ดีครับ
ส่วนเรื่องของการเตรียมทีมนะครับ
เพื่อศึกบอลโลกรอบคันเลือกในโซน
เขาก็บอกว่าจะค่อยโฟกัสไปทีละเกม
โดยเริ่มจากเกมที่จะเจอกับทางอินโดนีเซียที่เล่นในบ้านก่อน

ก็จะไปดูฟอร์มนักเตะในไทยลีก
ซึ่งก็จะเริ่มแข่งขันกันสิบสี่กุมภาพันธ์วันศุกร์นะครับ
ตรงกับวันศุกร์ก็เป็นนัดเปิดสนามเป็นทางการ สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับ

แล้วก็เป้าหมายเนี่ยบอกไว้แล้วนะครับว่าต้องการจะคว้าชัยชนะสถานเดียวครับ
แมชคัดเลือกฟุตบอลโลกที่จะพบกับอินโดนีเซีย

เนื่องจากโปรแกรมของทีมชาติไทยจะว่างอยู่ในช่วงนั้นนะครับ

คาดว่าจะใช้นักเตะคนละชุดกับที่แมชเจอกับอินโดนีเซียนะครับ
ก็เหมือนเป็นการ
เขาเรียกอะไรสร้างกำลังใจให้กับนักเตะหลายๆคนที่ เรียก
ถูกเรียกตัวเข้ามาสู่แคมป์ทีมชาติเนี่ย
แต่ว่ามักจะหลุดไปในชุดแรกด้วยเหมือนกันนะครับ

เพราะว่าเป็นการแบ่งผู้เล่นสองชุดที่จะลงเตะเกมสำคัญ

ครับก็สอดคล้องกับสิ่งที่เขานั้นเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับ
ว่าเขาพยายามจะสร้างทีมนะครับ

ซึ่งตอนนี้สัญญาระยะเวลาสองปี
ในมุมมองของแฟนบอลบอกว่าอาจจะสั้นเกินไปนะครับ
แต่ว่าแน่นอนครับด้วยค่าใช้จ่ายต่าง
ที่สมาคมจะต้องจ่ายให้กับนิชิโนเอง

แล้วก็เราจะไม่รู้ว่าผลระยะยาวมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง

โทรเมนต์หลักคือบอลโลกรอบคัดเลือก
ในรอบ สิบสอง ทีมที่เราตั้งเป้าจะผ่านไปเนี่ยนะครับ
อีกสามเกมที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดทำได้ตามเป้าหมาย
ผมเชื่อว่าการเจรจาพูดคุยเรื่องสัญญาต่อเนื่องเนี่ย
ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ
ส่วนเรื่องการที่บอกว่าจะใช้ผู้เล่นคนละชุดกันนะครับ

แม้ว่าไทยจะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้าย

แต่หลายคนบอกว่า มีนักเตะหลายคนเลยครับ
ที่มีศักยภาพเพียงพอที่จะขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ได้นะครับ
ก็ยังเป็นสามขุนพลเหมือนเดิมนะครับ
ทศตวรรณศรีปานอนุรักษ์ศรีเกิดแล้วก็อิสระศรีทะโล
แล้วก็มีข่าวเมื่อช่วงเมื่อวานนี้นะครับ
ใช่ครับตอนแรกก็อยู่ในทีมรุ่นยังไม่เกินยี่สิบสาม

ก็ช่วงหลังแน่นอนครับพอให้อากาศคนไทยแล้วเนี่ย

เรื่องค่าเหนื่อยเนี่ยก็เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เปิดเผยนะ
ตามมารยาททางสมาคมคงพูดเองไม่ได้
แต่แน่นอนครับสื่อก็ต้องสืบมาเพื่อเป็นสีสันของข่าวด้วยนะครับ
แต่แน่นอนครับคือเขาคงไม่ได้รับเท่ากับตอนอยู่ญี่ปุ่นแน่นอน
รายได้นะครับที่ออกมาเนี่ยเขาบอกจะเพิ่มเติมจากสัญญาเดิม สิบ
ถ้าเกิดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าจุดหก ล้านบาทหรือว่าเกือบๆ สี่สิบ ล้านบาทนะครับ

ยังมีไฟในการทำงานอยู่อย่างเต็มเปี่ยมนะครับแม้ว่าจะอายุ หกสิบสี่ ปีแล้ว
ในการแถลงข่าววันนี้มันก็มีผู้สื่อข่าวไปถามเหมือนกันนะครับบอกว่าจะเกษียณอายุ การทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลเนี่ยที่ประเทศไทยเลยหรือเปล่า
เจ้าตัวก็ตอบแบบขำว่าต้องไปถามคนที่บ้านก่อนนะ
ยังมีอะไรท้าทายที่อยากจะทำเพิ่มเติมหรือเปล่า